เมื่อวานนี้ก็เดินทางกลับประเทศนะคะ
ซึ่งก็มีรัฐมนตรีท่องเที่ยวของเรา

แล้วก็ส่งกลับบ้านเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย

บรรยากาศในท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
สมุทรปราการช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ

เจ้าหน้าที่ของไทยก็นำโดยนายวิรสักโคสุรัตน์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
พร้อมด้วยนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ต้อนรับผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในถ้ำ

ผู้เชี่ยวชาญทั้งหมดเขาเดินทางจากเชียงราย
มาต่อเครื่องบินแล้วก็จะเดินทางกลับที่อังกฤษ
เพราะว่าเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งโอกาสนี้นะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็มอบ
เป็นเหมือนการ์ดแสดงความขอบคุณ
แล้วก็มอบของที่ระลึกให้กับผู้เชี่ยวชาญทั้งเจ็ดคน

บอกว่าผู้เชี่ยวชาญนักดำน้ำถ้ำกลุ่มนี้เนี่ย

แล้วก็เขาก็ได้ไปเที่ยววัดร่องขุนมาด้วยไง
ก่อนที่จะเดินทางกลับมามาที่สุวรรณภูมิ
ก็บอกว่าทั้งหมดได้เจอกับอาจารย์เฉลิมชัย
โคศิพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ
อาจารย์เฉลิมชัยก็มีของที่ระลึกให้เหมือนกัน
เป็นภาพวาดมอบให้เป็นที่ระลึกนะคะให้คนละหนึ่งภาพ

รวมถึงนายวีรศักดิ์ก็กล่าวขอบคุณ
ความช่วยเหลือที่มีให้กับทางรัฐบาลไทยมาตลอดนะคะ
แล้วเขาก็ได้ไปกินข้าวกินปลากันด้วยนะ
ที่ร้านอาหารแล้วก็ไปสปาด้วยที่โรงแรมด้วย
เพราะสปาไทยเนี่ยโอ้โหสบาย
ผ่อนคลายไงก่อนที่จะเดินทางกลับนั่งเครื่องบินนาน
ซึ่งคณะพนักงานของท่ากัศยานสุวรรณภูมิ
ก็เดินทางกลับจากภารกิจครั้งนี้
ที่ร่วมสนับสนุนหน่วยซิลค้นหาน้องเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเสียสละ

เพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างสุดความสามารถเช่นกัน

นี่ค่ะก็ทั้งชาวต่างชาติ
รวมถึงพนักงานของท่ากาศยานสุวรรณภูมิ